มาดูบรรยากาศที่คำชโนธกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าอีก สี่ วันเท่านั้น จะถึงวันแห่งความหวัง อ่าไม่ไปไม่ได้เลยนะคะ ต้องไปทุกครึ่งเดือนที่เกาะคำชะโนด ครับ วันที่ สิบหก ตุลาคม ครับ

คินดินแดนพญานาคาราชพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมา คนเยอะมากเพราะว่าเป็นวันหยุดอ่าเป็นวันหยุดติดต่อต่อเนื่องกันสามวันเนี่ยนะคะ คนเยอะนะ
ประชาชนเขาบอกว่าเยอะกว่าทุกวัน
โดยเฉพาะคนที่ศรัทธาพ่อปู่พญานาคาราช
จะต้องเดินข้ามสะพานไปที่เกาะคำชโนธ
เขาบอกว่าคนเยอะจะต้องใช้เวลาเดินพอสมควร
แต่ในช่วงที่เดินช้ามองซ้ายมองขวาไปค่ะ
เงยหน้าขึ้นไปสักนิดนึงบนยอดต้นชะโนธ
ไปเจองูเขียวตัวใหญ่ค่ะนี่เขายืนมุงดูกันแบบนี้เลยนะ

เพราะเจ้างูเขียวตัวนี้พันอยู่รอบต้นชะโนด
ลักษณะชูคอทักทายนักท่องเที่ยว
คนที่ศรัทธาและจะเข้าไปไหว้พ่อปู่เนี่ยนะคะ

พ่อปู่ต้องมาให้โชควันออกพรรษาแน่นอนเจ้างูเขียวตัวใหญ่นะ
ถ้านับเป็นงูเขียวเขาตัวค่อนข้างใหญ่นะคะแบบนี้
และหลังจากที่บรรดานักเสี่ยงโชคนักท่องเที่ยวกราบไหว้
พ่อปู่แม่ย่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ

ไปส่องขันน้ำมนต์ตรงทางเข้าต้นมะเดือยักษ์กันสักหน่อย

เนี่ย ชัดไหมล่ะ โอ้ชัดมากเลยนะคะ
ชัดเนอะไม่พูดแล้วนะชัดขนาดนี้
แต่บางคนก็เห็นแตกต่างกันไป

นอกจากสองตัวนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ

แต่มุมนี้ก็แตกต่างกันไปอีกนะ
แต่จะมองกันไปเขาบอกว่าก็แล้วแต่บุคคลนะคะ
ขณะที่พ่อค้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่บอกว่าเลขที่

พ่อค้าแม่ค้าพูดถึงลอตเตอรี่ที่ขายหมดตอนนี้คือ

เพราะถือว่าเป็นเลขมงคลค่ะ